เรื่องของการเปิดกล่องของขวัญจากตำรวจ
ทำงานเพื่อประชาชนในปีหกห้าอย่างไรนะฮะ
ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยเชิญอาจารย์นะครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ข่าวที่ท่านดูไปเมื่อสักครู่ เราจะรู้เลยครับว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี
กล้องมันสามารถฟ้องได้เลยว่าใครทำอะไรยังไง
เทคโนโลยี พร้อมที่จะบอกว่า ใครทำผิดใครทำถูก
เทคโนโลยีนี่แหละครับที่จะเข้ามาป้องกัน
การป้องกันการปราบปรามอาชญากรรมป้องกันการเกิดอาชญากรรมในอนาคตทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมด
ประเทศไทยเราก็กำลังเดินไปสู่จุดนั้น
วันนี้ โครงการของตำรวจที่ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายวันสิ้นปี
เป็นโครงการที่จะเอาเทคโนโลยีมาป้องกันอาชญากรรม
คนที่จะมาดูแลโครงการนี้เป็นผู้ช่วยผบตร พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ซึ่งได้รายงานเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีวันก่อน

และวันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็มาเป็นแขกเชิญของผมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับผู้ช่วยครับ
มีหลักอยู่สี่ สี่ห้าเรื่อง ครับ

เพื่อใช้ควบคุมสั่งการเชื่อมโยงกล้องวงจรปิดทั้งภาครัฐและเอกชน
อันนี้คือจะทำยังไง
เป็นโครงการที่ท่านผบตรเนี่ยท่านต่อยอดมาจากโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์
เดิมสมัยก่อนเรามีแค่ตำรวจกับประชาชนนะครับฮะ
แต่ต่อมาปัจจุบันเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้ามากขึ้น
ก็มีตำรวจประชาชนแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่าแนวคิดของท่านผบตรเนี่ย
ท่านมีแนวคิดว่า ทำอย่างไรที่จะให้ผู้หญิงสักหนึ่งคนสามารถเดินถนนในซอยเปลี่ยวกลับบ้านเนี่ยได้อย่างปลอดภัย
ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้าโดยไม่ต้องกังวลใจอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยท่านผบตรจึงได้ริเริ่มโครงการ
ซึ่งสามารถจดจำใบหน้าได้นะครับ แล้วก็ท่านผบตรนำร่องใน พื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับครับ ครับ
ทั้งสามพื้นที่ด้วยกันก็คือลุมพินีห้วยขวางแล้วก็ภาษีเจริญนะฮะที่ผ่านมานะครับ
ประกอบกับจากการทำโพลนะครับของสำรวจชาติเนี่ยสำรวจความต้องการของประชาชน
ในกลุ่มประชากรประมาณ สองแสน คนนะครับ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยมีความเชื่อถือเชื่อมั่นในกล้องวงจรปิดมากเป็นอันดับหนึ่ง
นะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงตอบสนองโจทย์ของประชาชนนะครับ
จากเดิมเนี่ยต้องเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยท่านผบตรเนี่ยติดตั้งกล้องในพื้นที่กรุงเทพไปแล้วนะครับ
นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ สิ่งสำคัญก็คือ จะต้องทำให้ประชาชนรู้สึกแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็จึงรวมกล้องทั้งหมดเนี่ยเข้ามาไว้ยังสถานีตำรวจนะครับ
เรียกว่าเป็นห้องปฏิบัติการปรากฏตามภาพนะครับ

แบบนี้ครับแล้วก็จะเชื่อมโยงทั้งกล้อง ไม่ใช่เฉพาะกล้องตำรวจส่วนเดียวนะครับ
กล้องของทั้งภาครัฐนะครับทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ
ทั้งของกรทม นะแล้วรวมถึงของประชาชนด้วย
สิ่งสำคัญที่เห็นนะครับ เมื่อสิ่งสำคัญที่ประชาชนจะได้มีส่วนร่วมนะครับ
ก็คือว่าเมื่อเราดึงภาพจากกล้องบ้านเรือนประชาชนเข้ามานะครับ
แล้วก็ภาพคนร้ายที่เข้าบ้านเขาก็จะปรากฏอยู่ใน โทรศัพท์มือถือของเจ้าของบ้าน นะครับอืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเห็นพร้อมกันนะครับทำให้ในการที่จะไปเอาข้อมูลหรือไปขอ กล้องวงจรปิดจากบ้านเรือนประชาชนนั้นไม่ต้องแล้ว
เพราะว่าเรารวมศูนย์มาไว้ที่ศูนย์สั่งการหมดแล้วนะครับ
สำหรับให้ประชาชนแจ้งเหตุด่วนทันทีเดี๋ยวจะให้ดูภาพ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยใครถูกวิ่งราวใครถูกปล้นใครถูกจี้ครับ
กว่าจะไปถึงตำรวจเนี่ยช้าแต่ว่าสามารถไปที่ไอ้เสาสีส้มๆเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ

ปากซอยและท้ายซอยของตลาด นะครับครับ

เอส โอ เอส ใช่ครับที่ติดเสาเนี่ยนะที่ติดเสาเนี่ย

ตำรวจจะติดตั้งนึกแล้วจะติดตั้งเองนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้เรายึดความต้องการ

ผมก็ให้ข้อมูล บอกเข้าไปในนี้เลย ครับ
บอกอย่างนี้ เลยครับ แล้วข้อมูลนี้จะไปเชื่อมเชื่อมไปที่ไหน
จะเชื่อมไปที่ศูนย์สั่งการของสถานีตำรวจ

เวลาประชาชนกดไปก็จะไปปรากฏสัญญาณอยู่ที่สถานีตำรวจ

ครับเพราะฉะนั้นจะตอบโต้ได้แล้ว ก็มี และมี กล้องที่จับภาพด้วย ตำรวจจะซักถามอะไรต่ออะไรอ่าอ๋อ
เพราะฉะนั้นเสานี้จะติดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงภัย

สวนลุมเนี่ยเวลาประชาชนไปวิ่งตอนหกโมงเช้าตีห้าเนี่ย

จะนำนวัตกรรมใหม่มาใช้เช่นโดรน
เพื่อมาควบคุมสายตรวจ แบบระบุพิกัด
อันนี้คนก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าโดน
อันนี้ ตำรวจจะเอามามาใช้ยังไงมาใช้ยังไง โดน

โดรนนี่กลับเรียนว่าวันนี้เรามีตำรวจโดรนนะครับ
เรามีชุดโดรนอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพราะฉะนั้นการใช้โดรนบินตรวจเนี่ย
เราจะกำหนดพิกัดเช่นบริเวณในหมู่บ้านนะครับ

ที่เราสามารถดูภาพมุมสูงได้
นะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นงานป้องกันทั้งสิ้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นการใช้โดรนทุกวันนี้เนี่ย
โดยดีภาพเช่นในหมู่บ้านในชุมชนที่แออัดหน่อย นะครับครับ
หรือในซอยโดยเฉพาะในซอยเปลี่ยวต่างๆนะครับ

ตำรวจทำงานลดลงนะครับ

แล้วก็เพิ่มความเข้มแข็งในพื้นที่ที่มีจุดเสี่ยงต่างได้มากขึ้นนะครับ

อีกข้อหนึ่งให้ความสำคัญกับการควบคุมอาชญากรรมจากสภาพแวดล้อม
เปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย

นี่นี่คือยังไงโครงการนี้ไอ้ข้อนี้คือยังไงครับ
เราไม่ได้เน้นเฉพาะกล้องอย่างเดียวนะครับ
แต่เราต้องเน้นในเรื่องของพื้นที่พื้นที่ทางกายภาพนะครับ
เราต้องทำพื้นที่เนี่ยพูดง่ายว่าเช่นในผมยกตัวอย่าง
ช่นในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจเชียงใหม่ต้องรู้ว่าในพื้นที่ตนเองเนี่ย
มีจุดเสี่ยงอยู่กี่จุดสมมุติว่ามีจุดเสี่ยงนะครับ
จุดเสี่ยงคือจุดอับจุดเปลี่ยวมีจุดเสี่ยงอยู่สิบจุด
ก็ต้องทำจุดเสี่ยงนั้นให้เป็นจุดไม่เสี่ยง นะครับครับ
ทางมาลายต้องตีเส้นโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยที่ผมเน้นย้ำนะครับ
ท่านจะเห็นนะฮะว่าจะมีเหม็นปัสสาวะเหม็นฉี่ต่างนะครับ
นะเหล่านี้เนี่ยเอารถฉีดน้ำมาฉีดให้หมดนะฮะ
แล้วก็ป้ายรถประจำทางเนี่ยจะมีรอยแตกรอยล้าวต่างก็เปลี่ยนใหม่ให้หมด
คือทัศนียภาพนะครับขีดสีตีเส้นตัดย่าปีนไม้ใบย่า
แล้วก็บริเวณถนนเปลี่ยวเช่นผมยกตัวอย่างเช่นโรงหนังนะฮะ
เป็นจุดอับไม่มีแสงสว่างก็ต้องให้เจ้าของพื้นที่เขาเนี่ยทาสี
หรือเราเอากำลังตำรวจไปบูรณาการทาสีตัดหญ้านะครับแล้วก็ติดไฟให้ส่องสว่าง
เพราะฉะนั้นวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยท่านผบตรได้ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าอัศวินนะครับ
ทำพื้นที่เสี่ยงให้เป็นพื้นที่ไม่เสี่ยงทั้งหมดแล้วนะครับและจะขยายออกไป
ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าจะได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้น การแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชนจะเป็นกลไกสำคัญของของโครงการนี้
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับ ทั้งหมดเนี่ย ประชาชนอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ได้อีกนานไหม
จะต้องใช้งบประมาณต้องรองบประมาณ ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเกิดเรื่องอย่างที่ท่านผบผู้ช่วยผบว่าได้
เราใช้งบประมาณจากกระทรวงอุดมศึกษาและนวัตกรรมนะครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ยท่านรัฐมนตรีอเนกเนี่ยท่านสนับสนุนงบประมาณ
แล้วที่จะดำเนินการขยายออกไปเป็นของขวัญให้กับประชาชน
ท่านผบตรเนี่ยจะดำเนินการในปีหน้าทั้งปีขยายออกไปทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศ
ท่านประเมินว่าถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ย การป้องกันอาชญากรรมจะลดลงไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นไปอย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า วันนี้ท่านผบตรมีแนวคิดเชิงรุกในการทำงานเชิงรุกก็คือนำงานป้องกันนำงานนำงานปราบปราม นะครับ ครับ
เพราะงานป้องกันเนี่ยเป็นงานที่ประหยัดงบประมาณน้อยนะครับประหยัดงบประมาณใช้จ่ายงบประมาณน้อยและตอบโจทย์ประชาชนนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้เหตุเกิด
รวมทั้งสิ่งสำคัญก็คือปัญหาอาชญากรรมเนี่ยลดลงและผู้ต้องหาก็ไม่ล้นคุก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการดำเนินการอย่างนี้ทั่วทั้งประเทศนะครับผมก็ต้องเรียนว่าในปีหน้าเนี่ยปีหกห้าเป็นปีแห่งความปลอดภัยของประชาชน ครับ
ซึ่งท่านผบตรเนี่ยมีแนวคิดที่จะให้ประชาชนทุกคนที่เดินในศูนย์เปลี่ยวเดินทางกลับบ้านเนี่ย ได้อย่างปลอดภัยไม่ต้องกังวลใจอะไรตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้านะครับ นะ ครับ ผมคิด ว่าครับ
ผมคิดว่าคนที่ได้ฟังพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานอธิบายคงคงพอนึกภาพออกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ความปลอดภัยสำหรับชีวิตและทรัพย์สินประชาชนจะดีขึ้นเยอะ นี่ถือว่าเป็นของขวัญของตำรวจที่ให้กับประชาชนมองไปในอนาคตในปีหน้า สถานการณ์เรื่องการป้องกันอาชญากรรมโดยการใช้เทคโนโลยี จะมาทำให้มันสม
ขึ้นและนี่คือ และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยครับสวัสดีครับแล้วก็โยนกลับไปที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ ครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ต้อง ให้กำลังใจทางตำรวจด้วยนะ ทำงานใน ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ผู้ที่ ขับขี่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะฮะเพื่อความ ปลอดภัยของตัวท่านเองในการเดินทางนะครับค่ะ ใช่ ค่ะ อืมใช่ค่ะ